ชื่อนี้เราติดตามปริมาณน้ำมาประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่อยู่รอบเขาบอกว่าดูให้หน่อย
คือเริ่มมาประมาณครึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะ น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
คือใช้คำว่าจมบาดานแบบที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็น
ตอนนี้ถนนอยู่ไหนไม่รู้บ้านอยู่ไหนไม่รู้นะคะมองไม่เห็นแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งอพยพประชาชนกว่า แปดสิบ คนที่ติดค้างอยู่ในบ้านค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
อำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมาไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านค่ะ
บ้านหนองอ้อหมู่ที่ห้าตำบลเมืองปราศาสตร์อำเภอโนนสูง
ระดับน้ำนี่สูงกว่าหนึ่งเมตรเลยนะคะบางจุดสองเมตรค่ะท่วมหัวค่ะ

แต่เนื่องจากกระแสน้ำมันไหลแรงค่ะ

และประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนมากกว่านี้

ย้ายไปอยู่ศูนย์อพยพที่อำเภอโนนสูงเพื่อความปลอดภัย
แต่การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก

แล้วก็ท่วมถนนสายโนนสูงโนนไทยตำบลเมืองปราศาสตร์
ระยะทางที่ท่วมห้ากิโลเมตร
ตำรวจต้องปิดการจราจรห้ามไม่ให้มีการสัญจร
แล้วรถที่เข้าไปต้องเป็นรถยกสูงนะคะ
นอกจากนี้ยังมีวัดมีโรงเรียนบ้านหนองอ้อ

และบ้านพักข้าราชการตำรวจถูกน้ำท่วมเสียหาย
คาดว่าปริมาณน้ำจะสูงขึ้นอีกค่ะ
เนื่องจากอำเภอโนนสูงเป็นพื้นที่รับน้ำ
จากอ่างเก็บน้ำเชียงไกรโดยตรง
ชาวบ้านบอกว่าปีนี้ท่วมหนักไม่ทันตั้งตัวเลย
ข้าวของไม่ทันฟังเสียงชาวบ้านค่ะ

ส่วนที่ชัยภูมิชัยภูมินี่เป็นพื้นที่
ภาคอีสานตอนบนรับน้ำมาตลอดสัปดาห์เลยค่ะ
สำนักงานชลประธานที่หกติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่สามเครื่อง
บนถนนเลี่ยงเมืองด้านใต้ค่ะ

ทำให้บริเวณโดยรอบเมืองระดับน้ำเริ่มลดลงนะคะ

รวมทั้งได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำแปดเครื่อง
ที่สะพานข้ามลำห้วยลำปะทาวถนนเลี่ยง
ผลักดันน้ำให้ระบายออกสู่แม่น้ำชีให้เร็วที่สุดนะคะ
นายกิติศักดิ์หนูแก้วผู้อำนวยการสำนักงาน
ชลประธานที่หกขอนแก่นค่ะบอกว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
ระดับน้ำมีแนวน้ำมีแนวโน้มทรงตัว
และเริ่มคลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติไม่เกินสิบวัน

สถานการณ์ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเองนะคะ
ลงพื้นที่สำรวจที่ตลาดคลองพุทธศาถนนนิรัตเวศ

เป็นพื้นที่ที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

และมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน
นายกรัฐมนตรีลงวันนี้นะฮะ
พบว่าเนี่ยค่ะประชาชนหลายอำเภอ สองร้อยถึงสามร้อย คนค่ะ
รอตรวจโควิดก่อนเข้าพื้นที่
รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด
กรมสรรพาวุธตำรวจเข้ามาตรวจเข้มตามจุดต่างๆด้วย
ส่วนโรงพยาบาลชัยภูมิยังคงเป็นจุดวิ

ต้องใช้รถยกสูงและเรือของหน่วยราชการ

ติดตั้งราวจับเสริมความแข็งแรง
เพื่อรอรับนายกรัฐมนตรี
โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด

ก็ดูกำหนดการของท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยนะฮะ

เพราะว่าเที่ยงครึ่งนี้ถึงบ่ายสามโมงห้าสิบนาที
นายกและคณะจะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบอุทธกภัย
ที่อำเภอเมืองชัยภูมิแล้วก็อำเภอจตุรัสนะครับ
โดยไปที่ตลาดคลองพุทธานะฮะเทศบาลนคร
เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ
หลังจากนั้นไปที่โรงพยาบาลชายภูมิด้วย
เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์

จากนั้นก็ไปตรงบริเวณวัดชัยชนะวิหาร

เพื่อมอบสิ่งของให้กับประชาชนตรวจสอบพื้นที่น้ำท่วม
หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นภารกิจประมาณสักเกือบสี่โมงเย็น

นี่คือกำหนดการของนายกรัฐมนตรีช่วงเที่ยงช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ ส่วนภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ
ธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เปิดเผยว่ารัฐบาลบูรณาการแผนบริหารจัดการน้ำตามมติครม. สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
กำหนด สิบ มาตรการรับมือฤดูฝนปี หกสี่
เพื่อทุกส่วนราชการทุกระดับเตรียมความพร้อมในการรับมือ
และป้องกันลดความเสียหายจากภัยพิบัติในฤดูฝนนะคะ
สถานการณ์น้ำขณะนี้ยังแตกต่างจากอดีตค่ะ
เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติยืนยันว่าตอนนี้
น้ำบริเวณตอนบนของประเทศอยู่ระดับต่ำ

ประกอบกับสถานการณ์อุทธกภัยตอนนี้นะคะ
เกิดจากปริมาณน้ำฝนที่ตกเกิน เก้าสิบ มิลลิเมตรต่อวัน
พ้องกับระดับน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงสิ้นเดือนกันยายนเท่านั้น
ซึ่งในช่วง ห้าถึงสิบ วันข้างหน้ายังไม่ปรากฏสัญญาณการเกิดพายุ
ดังนั้นจะทำให้ฝนตกห่างออกไป
น้ำที่ยังท่วมขังจะสามารถระบายออกไปได้
หลังจากนี้กรมชลประธานปรับแผนบริหารจัดการน้ำ
พร่องน้ำและบริหารพื้นที่รุ่มต่ำให้เป็นแก้มลิงหน่วงน้ำ
เร่งระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะรองรับน้ำ
จากพื้นที่ตอนบนที่กำลังจะมาถึงนะคะ
อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทั้งภาคส่วนและระดับพื้นที่
ปรับแผนการบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมกับพื้นที่
รวมถึงการสื่อสารกับประชาชนให้ทราบถึงสถานการณ์น้ำของปัจจุบัน
และนอกจากนี้นะคะเร่งระบายน้ำโดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชน

ต้องจับตาแล้วนะฮะน้ำเหนือลงพื้นที่ภาคกลางแล้ว
ส่วนน้ำฝนก็ตกในพื้นที่ภาคอีสานนะฮะ
ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับตรวจสอบสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับนอกจากบ้านเรา